ดูนี้หน่อยละกันค่ะแหมช่วงนี้นี่พอร้านอาหารกลางคืนปิด
ดีเจก็ตกงานใช่ไหมทีนี้เขาก็เลยมาทำหน้าที่เป็นดีเจ
นี่แสงสีเสียงจัดเต็มมาครบแล้วได้ตังค์ด้วยนะ
แต่ตังค์ที่ได้ไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าเขาจะเอาไปทำอะไร
แชร์จ้าร่วมกันเป็นสะพานบุญกันครับ และที่การทำบุญนะครับ
อยู่ที่หน้าจอนะจ๊ะ สวัสดีสุเทพการช่างด้วย
นี่เลยคุณผู้ชมดีเจป่าช้าแดนซ์เล่นไลฟ์สดกันในป่าช้าแบบนี้
แล้วคุณดูสิข้างหลังแสงสีเสียงมาครบ
แบบจัดเต็มแต่ดิฉันชอบมากเลยลีลาเนี่ยดูดูหน้าตาเขาสิ สวัสดี
นี่คือแต่งเต็มแต่งมาแบบนี้เพื่อการนี้โดยเฉพาะค่ะ
เขาไลฟ์ชวนคนมาทำบุญนะบริจาคซ่อมเมนซ่อมเตาเผาศพให้กับวัด
ด้วยตังค์เขาไม่ได้เข้ากระเป๋าแต่เอาไปทำบุญนะคะ
และทุกครั้งที่ไลฟ์นะเขาแต่งตัวไม่เหมือนกันเลย
บางวันเป็นผีไทยบางวันก็เป็นผีเทศ
ไลฟ์ในป่าช้าไปไลฟ์บนเมนเผาศพด้วย
อยู่หน้าเตาเผาเลยหลายคนนะคุณ
เขามาดูกันนะนะยอดวิวก็เยอะเหมือนกัน

แล้วทีมข่าวของเรานะคะไปสอบถามดีเจป่าช้าแดนซ์คนนี้ค่ะ
ก็คือคุณทัชพลเสาภัยศูนย์
อยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งดีเจป่าชาแดนซ์เขาก็เล่าให้ฟังว่า
เมื่อก่อนผมมาเล่นดนตรีผมเป็นดีเจอยู่ที่ร้านอาหาร
แต่แหมตอนนี้มันกระทบไปหมดแล้วค่ะจากโควิด
ก็เลยหันมาไลฟ์ขายของแล้วก็ตีกลองไปด้วย

อุ้ยแม่ด่าแม่บนทำอะไรเสียงดังอะลูก
ทีนี้ก็เลยเอายังไงดี
แม่ก็บ่นแล้วว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอน

นี่แหละคุณผู้ชมคุณแม่คือคนจุดประกายค่ะ
เขาก็เลยอะไปก็ไปก็เริ่มไลฟ์ในป่าช้า
จากตอนแรกนะคนดูไม่เยอะเลยประมาณสักยี่สิบคน
แต่ตอนนี้มันเพิ่มเป็นหลักร้อยแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อย

นี่อิงกระแสน้องลิซ่าไหมเมื่อกี้ใส่ชุดไทยน่ะ
เออมาหมดนะคะ
แล้วเขาก็มาสร้างเพจเป็นเพจป่าช้าแดนซ์

เพลงแดนซ์ด้วยลูกทุ่งเพลงพื้นเมืองอะไรแบบนี้ค่ะ
คนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาก็รู้สึกมันไง
ไม่มีใครมาบ่นเลยว่าแบบเสียงดังไป
แล้วตอนนี้เขาเริ่มเปิดเพลงนะตั้งแต่สองทุ่ม
ทุ่มไปถึงห้าทุ่มของทุกวัน
นี่คนที่เข้าไปดูในเพจจดจ้อง
จะมีใครเข้ามาเต้นอยู่ข้างหลังด้วยหรือเปล่าเนาะ
ถ้าเต้นเมื่อไหร่นะโอ้โหลุกหนีจากหน้าจอเลยล่ะ
หรือเขาอาจจะมาเต้นกันอยู่เยอะก็ได้เรามองไม่เห็นอย่างนี้

เขาบอกว่าเรียกว่าเป็นผีบ้าป่าช้าแตก
แล้วก็เปิดไลฟ์แบบนี้มานี่จะห้าเดือนแล้วนะคะ

สมมุติว่าขายแคปหมูเอาไปฝากโปรโมทได้ โอ้ดีจัง
แล้วเขาก็จะเปลี่ยนสถานที่ไลฟ์ไปเรื่อยนะตามป่าช้าบ้างตามเมนบ้าง
คือถ้าเกิดว่าเห็นว่าเมนวัดไหนซุดโทรม
เขาก็จะเปิดระดมทุนเอาเงินนี้ไปซ่อมเมนนะคะ ดีฮะ
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขาซ่อมนะเตาเผาศพไปแล้วห้าป่าช้า
นี่คือการแต่งหน้าของเขาเมื่อกี้แต่งตัวแต่งหน้าแต่ละวันไม่เหมือนกันเลย
สักคืนค่ะ เงินที่ได้เท่าไหร่นั้น ผมแล้วแต่หมู่บ้านจะไปจัดสรรในการจ้างช่างมาบูรณะป่าช้าเลยครับ ก็ผมไปคืนแรก คือการไปสำรวจครับ ผมจะแนะนำให้ เอฟ ซี ผมได้รู้จักว่าป่าช้าแต่ละที่มันมีความชำรุดเสียหายยังไง แล้วส่วนถ้าผมเอามาเข้าคิวในรายการของผมแล้ว ผมก็จะกลับไประดมทุนให้
ถ้าเห็นป่าช้าไหน เตาแตกเตาเสียเสียหายเยอะ ผมจะเอาไว้คิวต้นๆครับ
ค่าใช้จ่ายที่ผมลงไปค่าแรงที่ผมลงไปถามว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มครับ
แต่ว่าผมทำเพราะว่าผมใจรัก ผมอยากช่วยเหลือ ชาวบ้านในการขายของ
ร้านขายของต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้ทำในสิ่งที่ใจผมรัก
ดีนะมันเป็นการผสมผสานกันแบบลงตัวเลยช่วยชุมชนด้วย
ช่วยชาวบ้านโปรโมทสินค้าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็คือการเป็นดีเจ
เราถามนะเอาจริงเคยเจออะไรแบบที่มันหลอนบ้างหรือเปล่า
เออเขาบอกว่าไงรู้ไหมผมไปไลฟ์มาสี่สิบห้าสิบป่าช้าแล้ว
ผมไม่เห็นเคยเจอผีผมไม่กลัว

เวลามาทวงทีเนี่ยน่ากลัวกว่าอีกนะคะ
ซึ่งเขาบอกด้วยวันไหนไม่ได้ไลฟ์นี่นอนไม่หลับเลย
แล้วชาวบ้านเขาก็เริ่มเข้าใจไม่ได้บอกนะ
ว่ามันเป็นการรบกวนคือเขาเชื่อว่าการเปิดเพลงดังแบบนี้
บางคนเขาจะบอกว่ารบกวนใช่ไหมแต่เขาเห็นผลงานไง
ท้ายที่สุดแล้วไลฟ์แล้วได้ตังค์
เอาตังค์มาซ่อมมาซ่อมเตาเผามาซ่อมเมนต่าง
เอาตังค์มาทำบุญด้วยนะแล้วก็เอามาเลี้ยงชีพด้วยนะครับ